ครั้งที่สี่สิบหกนะคะวันนี้
ไทยจะเจอกับโซโลวาเกียค่ะก็ถือเป็นการลุ้นแชมป์
สมัยที่สิบหกแล้วก็เป็นการลุ้นแชมป์สมัยที่สามติดต่อกันด้วยนะคะ
ซึ่งสองนักเตะในแนวรุกนะคะอย่างธุรสินแดงดา
แล้วก็นูรุนศรียันเกมก็บอกว่าเสียงเชียร์ของแฟนบอลจะเป็นการกระตุ้นให้นักเตะสู้กับสโลวาเกียได้อย่างสูสีค่ะ
ซึ่งไทยนะคะก็ลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายที่สนามสุพัชลาศัยเมื่อวานนี้
ก่อนที่จะลงเล่นนัดชิงชนะเลิศกับสโลวาเกียค่ะ
ในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่สิบหก ครั้งที่สี่สิบหกค่ะช่วงหัวค่ำวันนี้นะคะ
โดยทีมชาติไทยก็ลุ้นแชมป์สมัยที่สามติดต่อกันด้วย
โดยกุญสือทีมชาติไทยอย่างมิรวรรณรายวัชนะคะก็เน้นให้นักเตะยืดเส้นยืดสาย
ด้วยการวิ่งวอร์มเบาค่ะเพื่อที่จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
ซึ่งมงคลทศกัยที่มีอาการบาดเจ็บโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกมที่พบกับกาบองก็กลับมาลงฝึกซ้อมได้แล้วด้วยนะคะ
ส่วนผู้เล่นคนสำคัญคนอื่นตอนนี้ฟิตสมบูรณ์พร้อม
ไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูที่เป็นฮีโร่เซฟสองจุดโทษในนัดที่แล้วอย่างกวินธรรมสัจจานันท์นะคะ
หรือ สาม ผู้เล่นที่ค้าแข้งในเจลีก ทั้งธีรศิลป์แดงดา ชนาธิปสรงกระสินธ์และก็ธีราทรบุญมาทันค่ะ
นอกจากนี้นะคะรายวัชก็ยังซ้อมแท็กติกในการรับมือกับสโลวาเกียด้วย
ซึ่งการซ้อมแท็กติกนะคะก็ห้ามไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงด้วยกันค่ะ
โดยหลังจากการฝึกซ้อมนะคะธีรศิลป์แดงดา และก็นูรุนศรียานเกมค่ะสองแนวรุกทีมชาติไทยก็พูดถึงเกมนัดชิงชนะเลิศที่จะต้องเจอกับสโลวาเกียนะคะว่าเป็นเกมที่ยาก
เนื่องจากว่าเจอทีมที่มีอันดับโลกสูงกว่าถึง๑๐๐อันดับด้วยกัน
จะเป็นแรงกระตุ้นให้นักเตะสู้กับคู่แข่งได้อย่างสนุก
ยอมรับว่าโอเคเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งอะไรอย่างนี้
ผู้เล่นหลายคนเล่นอยู่ในลีกยุโรป
ก็แต่ว่าพรุ่งนี้เราได้เล่นที่ประเทศไทย
แล้วก็เรามีแฟนบอลที่คอยเชียร์อยู่ตลอด
แล้วก็ลงมาในสนามก็สิบเอ็ดคนเท่ากัน
วันนั้นเราก็คงต้องทำอย่างเต็มที่
แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นเกมที่สนุก
เจอกับสโลวาเกียนะครับก็แน่นอนครับ
แต่มาเล่นในบ้านเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เขามาถึงได้เก็บตัวที่นี่ไม่กี่วัน
เขาคงไม่คุ้นเคยกับสภาพอากาศแล้วก็อีกอย่าง
เล่นในบ้านเราด้วยครับแฟนบอลเราทุกอย่างครับน่าจะได้เปรียบตรงนี้ โดยก่อนหน้านี้นะคะ
ทีมชาติไทยก็เคยเจอกับสโลวาเกีย

ครั้งนั้นนะคะในเวลาเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง

ไปห้าประตูต่อสี่คว้าแชมป์ไปครอง

นี้นะคะทีมชาติสโลวาเกียก็ลงฝึกซ้อมเหมือนกัน

ก็เป็นการแสดงให้เห็นนะคะว่าทีมชาติโซวาเกีย

ที่จะเอาชนะทีมชาติไทยนะคะเพื่อคว้าแชมป์คิงส์ครับ
ที่สองกลับบ้านให้ได้ค่ะ

เมื่อวันที่ยี่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
ในวันนี้นะคะก็จะมีสมาชิกทั้งหมดหกคน

แต่ว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ต้องติดตาม

ซึ่งณวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าทีมชาติไทย

นิกิริอันโด่งดังจากเพลง

ฉลองชัยชนะเช่นเดียวกับกับ

ชนะกาบอง สี่ ประตูต่อ สอง ก็ได้ค่ะ

ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองก็ถ่ายทอดสด

เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ

ส่วนเกมนัดชิงชนะเลิศพลาดไม่ได้เด็ดขาด

แข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ